ดสยองค่ะมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อตาเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะไปที่สปลาวจะไปทำบุญ
แล้วก็ออกจากบ้านไปหายไปตั้งแต่ปลายเดือนเมษา
ที่บ้านก็ตามหาตัวกันหาไม่เจอจนลูกเขยย้ายเข้าบ้านมา

ปรากฏว่าเจอค่ะเจอพ่อตาเป็นศพถูกโบกปูนอยู่ในบ้านนั่นน่ะ

ใช่ค่ะ เป็นศพอยู่ในบ้านแหละแต่ไม่มีใครรู้
นี่ไงแล้วก็ต้องไปตามต่อว่าฝีมือของใคร
และปมเหตุที่ต้องฆ่าแล้วก็โบกปูนมาจากอะไรนะคะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีได้รับแจ้ง
จากนายคงฤทธิหวาดด้วงดี
นายคงฤทธิ์เนี่ยเป็นลูกเขยนะว่ามีผู้เสียชีวิต
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตถูกฆ่าโบกปูนอยู่ภายในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก
ที่ตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรี
แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปเนี่ยนะคะสภาพเนี่ยคือศพก็โดนโบกปูนอยู่ในห้องนอน
แล้วตรงนั้นเขาแต่งเป็นร้านทำกระจกอลูมิเนียมค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องประสานกู้ภัยมาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ลูกเขยเล่าให้ฟังว่าลูกเขยเข้าไปในบ้านพ่อตา
ตั้งใจว่าตอนแรกนะจะซ่อมแซมบ้าน
จะมีการปรับปรุงตรงไหนยังไงไหม
เพราะลูกเขยจะย้ายเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนแม่ยาย

หลังจากที่พ่อตาก็คือนายไพโรธเมื่อเก่าอายุห้าสิบสามปีเนี่ย
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษาค่ะ
ตอนนั้นพ่อตาบอกว่าเดี๋ยวจะไปสปลาว
จะไปลาวเพื่อไปทำบุญเจ็ดวัน
แล้วพอหลังจากครบเจ็ดวันเนี่ยนะไม่มีใครติดต่อได้เลย
ตามหาตัวพ่อตาก็ตามหาไม่เจอนะคะ
ปรากฏว่าตอนที่ลูกเขยเข้าไปในห้องคุณผู้ชม
คือก็ตั้งใจว่าจะไปดูจุดไหนต้องปรับต้องซ่อมต้องต่อเติมไหม
แล้วสังเกตเห็นจุดที่เขามีการโบกปูน
แล้วลักษณะตรงจุดนั้นเหมือนกับเป็นคนนอนเหยียดยาว
ไปดูรอยตรงปูนนะมันมีรอยเป็นคราบเลือดอยู่ด้วย
นี่ตรงนี้ค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ก็เลยคิดว่านี่แหละน่าจะเป็นศพพ่อตาที่หายออกไปจากบ้านแน่นอน
รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยนะคะ

เมื่อวาน ลูกชายแกเลย เข้ามา
เข้ามาพังประตูใหญ่เพื่อที่จะดูแอร์ดูข้างใน

ก็เลยเจอกองปูนครับ
มันโป่งเหมือนคล้ายกับรูปคนนะครับ

ไม่สูงครับ นอนครับ คนนอน

แจ้งร่วมครับแจ้งร่วม อืม

ไม่ว่าจะเป็นร่วมหรือว่าเป็นตำรวจเองนะฮะ

ในการที่จะทุบปูนตรงนี้ออกเพื่อเอาศพออกมาก่อน
ใช่ค่ะต้องกระเทาะปูนตรงนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
แล้วตัวลูกเขยก็พูดด้วยบอกว่าพ่อตาก็มีอาชีพรับเหมาทำกระจก
สระบุรีนี่แหละรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วย
แล้วพ่อตาเป็นคนเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน
แต่ทีนี้ปมเหตุตรงนี้ถามใครก็ไม่รู้

เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบนะว่าพ่อตาเสียชีวิตได้ยังไง
แล้วที่สำคัญคือพออยู่ในบ้านไงคะ
มีการฆ่ามีการโบกปูนมีรอยเลือด
มันต้องรู้สิคนในบ้านจะต้องรู้ว่ามันเกิดได้ยังไง
ใช่เพราะจริงในบ้านก็มีภรรยาของผู้ตาย

เพราะว่าคดีนี้มันเพิ่งเกิดเพิ่งได้รับแจ้งมา
เราก็รีบอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยฮะ
คดีฆ่าโหดฆ่าบกปูนนะครับ
ใช่ค่ะเป็นคดีสยองแล้วก็ช็อกมากเลยนะคะ